พังงาคุณผู้ชมมีคุณคุณตาคนหนึ่ง
ขี่ซาเล้งมากับเพื่อนปรากฏว่าเสียหลักพลิกคว่ำตกถนนไป
แล้วคนที่ต้องมาช่วยปั๊มหัวใจตำรวจนะ

เอาใจช่วยทั้งตำรวจจราจรเมืองพังงา
แล้วก็เอาใจช่วยคุณตาด้วยฮะ
ปั๊มหัวใจแบบนี้เลยกลางเนี่ยริมถนนตรงนี้เลยฮะ

ทางหลวงชนบทสี่ศูนย์สองเจ็ดหมู่สาม
ตะบนถ้ำน้ำผุดครับที่อำเภอเมืองพังงา
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณบีคุงสมศักดิ์เนี่ยถ่ายไว้แล้วก็ไปโพสต์
ชื่นชมชื่นชมตำรวจเมืองพังงาข่ายจราจรหกหนึ่งศูนย์แปดครับ
กับหน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมจุดเมืองพังงาที่ฝึกฝนได้รับการฝึกฝนมา
เพื่อช่วยเหลือประชาชนเหตุเกิดช่วงเที่ยงวันที่ยี่สิบมิถุนายนครับ
คนก็ไปชื่นชมตำรวจกันเยอะเลย
ที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมคือดาบตำรวจธีรนันลีสุรพงศ์ครับ
เป็นผบหมู่สภเมืองพังงาแล้วก็สิบตำรวจโทสิริสิริยชัยนะครับ
อยู่สพเมืองพังงาเหมือนกันกับกู้ภัยที่ผลัดเปลี่ยนกันนะ
คือตาทวีปเนี่ยแกขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้ว ก็เสียหลักไป ค่ะ
โดยที่มีเพื่อนอย่างนายซุ้ยง่วนกับนางรำเภยนั่งมาด้วยกันบาดเจ็บหมดเลยนะ
แล้วหลังเกิดเหตุกู้ภัยก็นำทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลพังงาไป
อาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับโล่งอกเลย
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุเดี๋ยวรอตรวจสอบก่อนนะครับ